โปรดิวเซอร์น่าจะตั้งใจเลือกให้ดิฉันอ่าน

ถ้าผมตอบไม่สวยคุณคงจะไม่อ่านต่อแน่นะ

พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่แม่ริมนะ
คุณผู้ชมพาไปดูดอกไม้กันหน่อย
ภาพถ่ายมุมสูงยังสวยขนาดนี้
ใกล้จะสวยกว่านี้อีกค่ะ

ปลูกเป็นดอกไม้เยอะมากเลยนะ

ต้อนรับลมหนาวตอนนี้เชียงใหม่หนาวแล้วนะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมดอกสร้อยไก่ญี่ปุ่น

สีแดงสีม่วงสีส้มสีชมพู

สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว

หลายคนพากันแชะภาพ
กลางสวนดอกไม้กันอย่างสนุกสนาน
ลืมหิวอะเนี่ยเรียนไปอยู่ได้เป็นวันนะ
แบบนี้ นะคะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ นั่นน่ะสิ

เพื่อต้อนรับฤดูหนาวฤดูกาล
การท่องเที่ยวของภาคเหนือเชียงใหม่เขานะคะ

ตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริม

ไม้เพื่อตัดช่อส่งจำหน่ายเพียงอย่างเดียวเมื่อก่อนนะ แต่พอทางสวน I Love Flower Farm ได้เริ่มเปลี่ยนจากการตัดช่อจำหน่ายอย่างเดียวเนี่ยมาเปิดสวน
นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปจนกระทั่งเป็นที่รู้จักแล้วก็มีนักท่องเที่ยวแห่กันไปเที่ยวในพื้นที่มากขึ้นมากขึ้น
ทีนี้ทำไงพอไปเที่ยวปุ๊บเขาก็ใช้จ่ายใช่ไหมคะ
พอใช้จ่ายเสร็จปุ๊บเม็ดเงินก็สะพัดกลายเป็นว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนได้เป็นอย่างดีนะคะ
และปีนี้สวน I Love Flower Farm ค่ะได้มีการปรับรูปแบบให้น่าสนใจเพิ่มสีสันในสวนให้มากขึ้นจึงมีการนำดอกสร้อยไก่นำเข้าจากญี่ปุ่น เลือกสีที่สด ครับ

ใช่ เนี่ยดูนะ ใส่ชุด สีขาวตัดกันแบบ พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตพี่เบิร์ต
มองดอกไม้หรือมองคนในภาพ

อ่ากล้องไม่ต้องเจาะมานะ
แล้วเห็นไหมดอกสร้อยไก่เขานำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะเลือกสีสดมาปลูกค่ะ
นอกจากนี้มีการเตรียมปลูกมะกะเร็ดแล้วก็ข้าวสาลีกำลังจะปลูกดอกคาโนรา

สีมันสดมากเลยอะ

มันตัดกับดอกไม้สีสดนะ

ฝากบอกเลยนะ ถ่ายรูปแปลงดอกไม้แบบนี้นะ

เพราะมันจะต้องถ่ายแบบนี้

ถ้าใครไม่ได้เอาไปนะสวนเอามาขาย
ถ้าไม่มีไม้เซลฟี่แต่มีคนถ่ายให้ได้ไหมครับ

เรานี่ก็เข้าเรื่องตลอดเลย